ส่วนอีกหนึ่งเรื่องเราก็ต้องเตือนภัยกันนะคุณผู้ชม
เพราะว่าเดี๋ยวนี้มิจฉาชีพมาหลากหลายรูปแบบมากเลย
เพราะว่าล่าสุดนะคะแฟนคลับของสาวจ๊ะอาสยามค่ะ

คือสาวจ๊ะเนี่ยเธอโพสต์อธิบายไว้ในอินสตาแกรมส่วนตัว
เป็นภาพแชทของแฟนคลับท่านหนึ่งนะคะ
เขาทักมาสอบถามเรื่องของบัตรคอนเสิร์ตบอกว่า
พอดีทางเขาโดนยัดเยียดหลอกขายบัตรให้กับคุณพ่อ

โดนบังคับขายไปใบละสองพันบาทแน่
แล้วคุณพ่อแล้วก็ยังบอกอีกด้วยนะว่า

คุณพ่อก็ซื้อไปซึ่งจ๊ะเองเนี่ยก็เขียนชี้แจงเอาไว้เลยยืนยันบอกว่า
เจ้าตัวไม่ได้ไปร่วมงานงานนี้ตามที่โพสต์ไว้นะคะแล้ววันที่ยี่สิบหกธันวาคม
มีคิวไปงานอื่นไม่ใช่งานนี้ไม่เกี่ยวข้องกับงานนี้ทั้งสิ้นเลย
แล้วก็ยังขอเตือนคนที่เอารูปของเธอไปแอบอ้าง
อยากให้เห็นใจหน่อยเพราะว่าคนอื่นเดือดร้อน
รวมไปถึงคนที่เดือดร้อนก็คือตัวเธอหรือว่าตัวศิลปินด้วย
งานนั้นนะคะจะไม่ได้ไปนะคะ
เพราะว่าจ๊ะมีงานของจ๊ะอยู่แล้วนะคะ
ฝากถึงคนที่ชอบแอบอ้างนะคะ
เอารูปไปหลอกลวงที่แบบเก็บตังค์มาก่อน
เอารูปไปทำอะไรที่แบบไม่ดีอะไรอย่างนี้ค่ะ
ฝากด้วยนะคะ เบาได้เบานะคะ
เพราะว่าเวลาคนที่เขาตั้งใจซื้อบัตรไปแล้ว
แล้วคือแบบเขาไปแล้วเขาไม่เจอศิลปินอย่างนี้
เดี๋ยวเขาก็จะมาว่าศิลปินได้นะคะ

เพราะว่าบางทีคุณเอาภาพไปหลอกขายบัตรกับคนอื่น

จ๊ะทำไมไม่ขึ้นเสียตังค์ซื้อไปแล้ว
บางคนแฟนคลับไปโพสต์ไปว่าเขาอีกนี่ไม่ดีนะ

ฝากถึงมิจฉาชีพเลยนะอย่าทำแบบนี้นะจ๊ะ